พี่น้องชาวบางแคค่ะท่านฟังข่าวนี้นะหรือตามต่างจังหวัดท่านก็ต้องฟังค่ะ
ก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้เหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นกับเราเมื่อไหร่อย่างไร
นี่ไม่ถึงขั้นเสียชีวิตนะคะแต่เป็นเรื่องของความปลอดภัย
ผู้ชายคนหนึ่งสวมเสื้อแดงแรงฤทธิ์ค่ะ
เดินเข้ามาเลยค่ะใช้มีดปลายแหลมค่ะ
ผู้หญิงคนหนึ่งนั่งดูโทรศัพท์เล่นโทรศัพท์อยู่ข้างถนนแบบนี้
พยายามข่มครูคุณคิดคิดว่าเขาทำอะไรไหม ไม่ทำอะไรค่ะ
เอามีดมาข่มขู่แล้วเดินจากไปผู้หญิงคนนี้ถ้าเป็นดิฉันนะ
อย่าเล่นมือถือค่ะไปหาที่ปลอดภัยก่อน

เออก็เหลียวหลังมองหน้ามองหน้าและเหลียวหลังจิ้มมือถือ

แต่พี่ค่ะถ้าเกิดเจอเหตุการณ์แบบนี้ท่านหลบในที่ปลอดภัยก่อนนะคะ
คุณพี่คุณพี่ท่านนี้รอดปลอดภัย
แต่ก็ไม่ใช่ว่าไอ้เหตุการณ์แบบนี้ทุกคนจะรอดปลอดภัย
ถ้าเกิดว่าเกิดกับท่านกรุณาไปในที่ที่ปลอดภัยให้เร็วที่สุดนะคะ
ก็ไม่รู้ว่าเสื้อแดงคนนี้จะย้อนกลับมาเมื่อไหร่ค่ะ
คำร้องอยากให้ทุกคนช่วยแชร์นี่เราก็ช่วยท่านแล้วนะคะ
ช่วยแชร์ช่วยนำเสนอข่าวเรื่องนี้ค่ะ
เขาระบุบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ย่านบางแคร์
ดีนะที่ไม่ทำอะไรรุนแรงแต่ก็สร้างความหวัดกลัว
เพราะผู้ชายเสื้อแดงคนนี้ป่วยทางจิตไม่รู้ว่าจะมาอีกหรือเปล่า
เธอโพสต์ลงไปนะเธอบอกว่านึกย้อนกลับไป
นึกถึงเด็กห้าขวบที่ถูกผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าจิตรดา
แทงที่จังหวัดนครปฐมขึ้นมาทันทีแบบนี้นี่เอง
ที่มีเหตุสลดเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องระวังตัวเองตลอดเวลานะคะ
ผู้หญิงคนนี้ที่นำเรื่องราวมาโพสต์เธอชื่อว่านางสาว
อัญชรินเทวกุลนะคะเป็นเจ้าของเรื่อง
เล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่าเหตุการณ์เนี่ย
เกิดขึ้นช่วงเช้าของ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา
หลังจากเกิดเหตุแล้วเธอรีบเลยนะไปแจ้งความไว้ที่สนเพชรเกษม
ตอนนั้นเธอบอกว่าชีช้ำกะหล่ำปลีดองมาก

ตอนที่เกิดเรื่องเสร็จแล้วไปแจ้งความกับตำรวจสนเพชรเกษม
แต่กลับถูกตำรวจปฏิเสธบอกว่าเหตุการณ์ยังไม่เกิดขึ้น
ไม่สามารถดำเนินคดีอะไรได้
และทำได้เพียงลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
ฟังเสียงเจ้าทุกข์หน่อยค่ะอยากให้ฟังเสียงเขาจริงๆนะคะ จะแจ้งความเนี่ยค่ะคือเขามาอย่างเงี้ยพี่คือถ้าเขาแทงหนูตายเลยนะ เขาก็เลยว่าแบบนี้มันเอาอะไรไม่ได้หรอกมันทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะเขา เขาคือผู้ป่วย มันมีกฎหมายคุ้มครองอยู่ในเว็บนึงนะพี่นึกถึงข่าวเด็กห้าขวบอะ คือคนที่มัน
เดินมาเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามันมันบ้าแล้วถ้ามันเกิดหูแว่วกำเลิบขึ้นหรืออะไรก็แล้ว
แต่ณตอนนี้มันเป็นสัญญาณเตือนมาแล้วมันมีเหตุเกิดขึ้น
แล้วมันยังไม่มีผู้เสียหายผู้บาดเจ็บ
พี่คิดว่าในเมื่อเรารู้ตัวพี่แค่อยากให้ลงพื้นที่ประสานหน่วยงานไหนก็ได้
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลหน่วยกู้ภัยหรือ หรือจริงจังกับทางครอบครัวเขาเลยว่าจะดูแลยังไง
ใช่ต้องจริงจังกับทางครอบครัวเขาเลยนะคะว่าจะต้องดูแลยังไง
เพราะเหตุการณ์ผู้ป่วยทางจิตเนี่ยเอาจริง ไปฆ่าไปแกล้งคนที่เขาไม่รู้ประสีประสาเยอะนะคะ
แล้วสุดท้ายก็มาบอกว่าเขาป่วยทางจิตหนึ่งชีวิตที่สูญเสียไปเนี่ยมันเรียกกลับคืนมาไม่ได้นะคะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราเอาล่ะหลังจากที่ฟังเสียงเจ้าทุกข์แล้วไปฟังเสียงญาติของผู้ป่วยทางจิตรายนี้หน่อยค่ะ
ทีมข่าวเดินทางไปที่บ้านของชายคนนี้เลยนะคะไปพบกับป้าผู้ชายเสื้อแดงเมื่อสักครู่ให้นามสมมุติว่านายโอค่ะ
ไปพบกับป้าของนายโอป้าของนายโอเนี่ยยอมรับว่าหลานชายสติไม่สมประกอบจริง
แต่หลานชายก็ไม่เคยไปก่อเหตุวุ่นวายอะไรไม่เคยไปทำร้ายร่างกายใครในชุมชนหรือละแวกใกล้เคียงป้าขา
ไม่เคยทำแต่ไม่ได้แปลว่ามันจะไม่เกิดขึ้น นั่นสิเอออะเนี่ยคุณผู้ชมเล่าต่อนะคะ หรือว่าป้าไม่เห็น
แกบอกว่าคือหลานเนี่ยสติสัมปชัญญะดีถามอะไรตอบได้ใช้ไปซื้อของก็ซื้อถูก
จะต้องไปกักตัวทำไมจะต้องไปขังตัวทำไมเอาล่ะพม ในพื้นที่ท่านช่วยดูแลด้วยนะคะ
ก็ไม่รู้หรอกวันดีคืนดีจะมาก่อเหตุถึงขั้นว่ามีคนเสียชีวิตหรือเปล่า
ส่วนพี่ชายของนายโอค่ะเราก็ถามต่อแต่บอกว่าขอไม่ให้สัมภาษณ์ใดทั้งสิ้นนะคะ
บอกเพียงสั้นบอกว่าน้องชายมีบัตรคนบ้ามีประวัติรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาจริงๆ
ส่วนสาเหตุเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขอโทษจริงขอโทษแทนน้องชาย
แต่ก็อยากให้เห็นใจน้องชายด้วยว่าน้องชายนั้นสติไม่สมประกอบ
แต่ก็ต้องเห็นใจชาวบ้านด้วยนะว่าชาวบ้านเขาจะอยู่แบบหวัดภาวะแบบนี้ไม่ได้ค่ะ
จุดเริ่มต้นก็คือครอบครัวดูแลเป็นอย่างดีถ้ารักษาก็ต้องไปรักษา
ถ้ามียาก็ต้องทานแล้วก็ควบคุมตัวเป็นพิเศษไงคะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่พมในพื้นที่ด้วยนะฝากด้วยค่ะ